ช่วงค่ำวันนี้นะคะช้างศึกทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีค่ะ
ก็มีโปรแกรมนะคะที่จะลงแข่งขันเกมนัดที่สอง
การแข่งขันฟุตบอลยูยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชียนะคะ
ซึ่งก็จะเจอกับออสเตรเลียไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะคะ
นอกจากนี้อาเกรานิชิโนก็ยังจะนำเอาข้อผิดพลาดจากเกมนัดแรก
มาแก้ไขปรับปรุงเพื่อทำเกมนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
เย็นวันนี้นะคะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีค่ะ
ฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนที่จะลงสนามเจอกับออสเตรเลียนะคะ
ซึ่งอาเกรานิชิโนค่ะนำลูกทีมลงฝึกซ้อม

เน้นวิธีการแก้ไขจุดอ่อนของทีมนะคะ
รวมถึงเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเจอกับออสเตรเลียค่ะ

ผู้เล่นทั้ง ยี่สิบสาม คนไม่มีอาการบาดเจ็บ
และก็นัดนี้พยายามที่จะปรับปรุงข้อผิดพลาดจากเกมแรก
จากนี้ยังบอกด้วยว่าเกมกับออสเตรเลีย
แม้ว่าผู้แข่งจะได้เปรียบในเรื่องของสรีระ
แต่ว่าทีมไม่เน้นเรื่องการตั้งรับและรอสวนกลับ
นอกจากนั้นก็พยายามที่จะโฟกัสที่ทีม
กับเกมที่ผ่านมาที่ชนะบาเรนนะคะ
และก็จะใช้ผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนาม
ซึ่งไทยจะเจอกับออสเตรเลียวันนี้
แข่งขันที่ราชมังคลากีฬาสถานนะคะ
เวลาสองทุ่มสิบห้านาทีค่ะ